โอ๊ยแล้วจะกินอะไรกันดีถ้าไข่มันขึ้นราคาแบบนี้คุณ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะถ้าปีนี้ก็ขึ้นหลายรอบแล้วนะฮะ
ส่วนปีก่อนจนกระทั่งมาถึงปีหกห้าก็ขึ้นต่อเนื่องเหมือนกัน

คือวันนี้มีข่าวร้ายบอกผู้บริโภคนะฮะ
เพราะเครือข่ายสากรผู้เลี้ยงไก่ไข่ออกประกาศแจ้งเลยบอกว่า
ปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์ม สิบ สตางค์ต่อฟอง
จากฟองละสามบาทห้าสิบเป็นสามบาทหกสิบสตางค์

คุณถ้าเกิดอย่างนี้พาดหัวข่าวไข่ประยุทธ์แพงที่สุด
โอ้ได้ได้คนในโซเชียลเขาชอบให้พลาดแบบนี้นะฮะ
ราคาไข่ไก่อยู่ที่สองบาทแปดสิบเองต่อฟองนะฮะ
ปี หกสอง หกสาม ขึ้นมาเป็น สองบาทเก้า
ปีหกสี่ขึ้นมาเป็นสามบาทต่อฟอง

หก กรกฎาคมปรับขึ้นมาเป็น สามบาทยี่สิบ นะฮะ
กรกฎาคมปรับขึ้นมาเป็น สามบาทสี่สิบ สตางค์ต่อฟอง
สิงหาคมคือรอบสิงหาคมปรับสองรอบนะ
คือ สอง สิงหาคมปรับขึ้นมาเป็น สามบาทห้าสิบ สตางค์

ปรับขึ้นมาอยู่ที่ สามบาทหกสิบ สตางค์ต่อฟอง
ก็ถือว่าแพงที่สุดเป็นประวัติการเลยนะฮะ
ราคาไข่พุ่งแบบนี้เราไปสำรวจตรวจสอบที่อ่างทอง
พ่อค้าขายไก่บอกว่าเข้าใจนะว่ามันปรับตัวสูงมาก

จากราคาค่าอาหารเลี้ยงสัตว์อันนี้สำคัญมาก
มันราคาสูงและปัญหาต้นทุนต่างค่าไฟค่าพลังงาน
เรื่องของปัจจัยลบรุมร้าวค่าแรงต่าง
บอกเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับผู้เลี้ยงไก่นะสำหรับปีหกห้านะครับ
ส่วนที่ลำปางคุณผู้ชมเจ้าของร้านค้าไก่บอกว่า
โอ้โหราคาหน้าฟาร์มปรับขึ้นเธอก็ต้องปรับตามราคาเหมือนกัน
เพื่อสะท้อนราคาจริงเพราะยอมรับนะ
มีการซื้อไข่ไก่เป็นทอดกันมา
รับว่าตอนนี้ผู้บริโภคบางคนก็เริ่มลดจำนวนลงแล้วนะคุณ
แล้วก็แม่ค้าอีกคนบอกว่าโอ้โหหันมาซื้อทีไม่กล้าซื้อเป็นแผงแล้วนะครับ
ต้องซื้อทีละฟองสองฟองทีละสิบฟองก็พอนะฮะ
ผู้บริโภคบอกโหราคาไข่ไก่ปรับสูงขึ้นนะฮะ
ทีนี้ก็ต้องปรับลดหน่อยลดเงินในกระเป๋า
คุณซื้อน้อยเท่าที่จำเป็นนะฮะทอดครึ่งฟองได้ไหม
ไม่ไหวมั้งคุณ กองหนึ่งแบ่งกันกินสองคนได้ไหม
คุณถ้าเกิดไข่ไก่แพงนี่ไปซื้อไข่เป็ดแทนได้ไหม

แต่ไข่เป็ดที่อุดรธานีที่มีคนไปซื้อมา
ซื้อที่ตลาดในหมู่บ้านเอ้า
เอ๊ะทำไมไข่มันแปลกฮะ
นี่เปลือกไข่หนา แล้วรอยเจาะก้นไข่เอากาวมาติดไว้แบบนี้
พอต่อออกมาเอ้าไข่ขาวกับไข่แดงมันปนกันไปหมดเลย
แล้วมันมีไขเหมือนพลาสติกเหมือนผสมแป้งมาแบบนี้

ปกติไข่เป็ดนะไข่แดงเขาจะแดงเขาจะส้มหน่อย

เอ้ากลายเป็นไข่เจียวจะกินไข่ดาวไม่ได้
เพราะมันไข่แดงไข่ขาวมันปนกันไปหมดเลย
แล้วนี่คุณเอามาให้ดูแบบมันเหนียวเป็นยางแปลก
เขาก็ไม่กล้ากินนะอยากให้เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบหน่อยนะคะ นะฮะ
ว่ากันด้วยเรื่องของราคาไข่นะคุณนะ
ไข่ประยุทธ์แพงเป็นประวัติการ